ตามกันต่อกับอีกหนึ่งคดีนะคะที่มีผู้ชายคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปสี่วัน
ญาติญาตินี่ร้อนรนใจมากพยายามแจ้งความและติดตามตัว
สุดท้ายแล้วไปเจอว่าเขาเนี่ยกลายเป็นศพถูกเผาไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ออกมาจากบ้าน
ซึ่งครอบครัวก็คล่องใจมากว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ดูแล้วอาจจะเป็นฆาตกรรมอำพรางเบื้องต้นเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุ
ได้ภาพกล้องวงจรปิดมาเห็นพฤติกรรมน่าสงสัยของบุคคลบางคน
และตำรวจเองก็มีการตั้งประเด็นสอบสวนเอาไว้ทั้งหมดสามประเด็นด้วยกันนะคะ
สืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตรวจสอบทั้งจุดที่มีเปลวไฟลุกไหม้ตรวจสอบเศษซากรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
แล้วก็หาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมเพื่อหาความเชื่อมโยงในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
โดยผู้ตายคือนายวรุษวิทักษบุตรวัยสามสิบสี่ปีเขาหายออกจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ซึ่งญาติญาติก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สภ.เมืองมหาสารคามแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณเลิฟระวีการนะคะลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาของผู้ตาย
เธอเล่าบอกว่าก็คบหากับผู้ตายมาได้หกปีแล้ว
โดยสามีเนี่ยคือเสาหลักของครอบครัวเลยล่ะก็ดูแลรับผิดชอบเธอดีมาตลอด
เธอกับสามีเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนในเขตเมืองมหาสารคาม
ก่อนเกิดเหตุสามีเองไม่เคยเล่าเลยนะคะว่ามีปัญหามีความเครียดหรือว่ามีเรื่องอะไรทุกข์ใจบ้าง
ส่วนหนึ่งเธอคิดว่าสามีอาจจะกังวลกลัวว่าเธอจะเครียดเพราะว่าเธอเองก็ท้องแก่อยู่ด้วย
แต่สิ่งที่เธอสงสัยก็คือว่า หลังจากที่สามีเธอหายตัวออกจากบ้านพักไปพร้อมกับมอเตอร์ไซคันนี้คันที่ถูกเผาเนี่ยนะ ครับ
มีคนอยู่ในรถคันนั้นสามคนเป็นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งกับผู้ชายอีกหนึ่งคน
เดินเข้ามาที่บ้านเธอแล้วก็พูดบอกว่ามาทวงเงินเจ็ดแสนบาทค่าหวย
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่าไม่มีเงินจะให้เหมือนกันเดี๋ยวรอสามีเธอกลับมาก่อนได้ไหม
ค่อยคุยกันเพราะว่าเธอไม่รู้อะไรจริงจริงแล้วกลุ่มคนนั้นพูดกับเธอว่ายังไงรู้ไหมคะ
ว่าไงฮะ ถ้าไม่ได้เงินเนี่ยเดี๋ยวจะมาอุ้มฆ่าทั้งบ้านเลยนะ ขู่ไว้แบบนี้ค่ะ อืม
ถามว่าเธอรู้จักทั้งสามคนนั้นไหมเธอบอกเธอรู้จักสองคนคือคู่สามีภรรยา
แต่ผู้ชายอีกคนที่มาด้วยกันเนี่ยเธอไม่รู้จักก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
แล้วเธอก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาครอบครัวเธอเองก็ไม่ได้มีปัญหาขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองเลย แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
เขามาทวงกับกับเราเนี่ยนะคะที่บ้านตอนที่แฟนหายไปค่ะ อ๋อวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ วันที่ยี่สิบสองค่ะ อืมหลังจากแฟนหายไปหนึ่งวันหนึ่งคืน ยี่สิบสองตอนกี่โมงคะ ค่ะ ประมาณบ่ายสามค่ะ อืมมารถอะไรจำได้ไหม ตอนนั้นเราอยู่ในห้อง
แล้วไม่กล้าออกไป อืมเขาเข้ามาเขาพูดว่ายังไงบ้าง เพราะว่ามีการข่มขู่อะค่ะ

เข้ามากันน่าจะสามคนค่ะตอนนั้น
ว่าเขาจะเอาเงินเดี๋ยวนี้ตอนนี้ถ้าไม่เอามาให้เขาเขาจะอุ้มทั้งบ้านอย่างนี้
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วค่ะ
ค่ะไม่ไม่แล้วจ้ะตอนนี้สบายใจ เรื่องศพก็ปล่อยให้
เป็นหน้าที่จัดการไปอย่างนี้

ค่ะค่ะค่ะ จ้ะไม่ ไม่กังวลว่าจะจับไม่ได้นะ
กังวลค่ะถ้าป่านนี้แล้วมันต้องได้
คิดว่าเป็นกลุ่มที่มาทวงเงินลูกไหม
อันนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะคิดกลุ่มไหนเพราะเรายังไม่ชัดเจน

ตอนทุ่มสี่นาทีวันที่ยี่สิบมิถุนายน
ก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวออกจากบ้านนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
คือบ้านหลังนี้ถูกเปิดไฟตอนประมาณสักทุ่มกว่า
แล้วก็จะเห็นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้าน

แล้วก็ไปกลับรถตรงมุมกล้องวงจรปิด
ก่อนจะขับย้อนกลับไปทางเดิม
แล้วก็เห็นผู้ตายลงจากรถแล้วเดินเข้าบ้านไปค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงไปที่บ้านหลังเนี้ย

แต่หน้าบ้านเนี่ยมีการเปิดไฟเอาไว้หนึ่งดวง
มีรถเก๋งสีขาวจอดอยู่หน้าบ้านอีกหนึ่งคันนี่ค่ะแบบนี้เลย
ทีมข่าวเราก็พยายามตะโกนเรียกคนในบ้านนะคะว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
แต่ทุกอย่างก็เงียบสนิทไม่มีเสียงตอบรับเลยนี่คุณเลิฟระวีการนะคะ
เบื้องต้นในคดีนี้ตำรวจบอกว่าตั้งประเด็นเอาไว้ทั้งหมด สาม ประเด็นด้วยกันในการสืบสวนสอบสวน
คือประเด็นเรื่องหนี้พนันสองคือประเด็นชู้สาวและสามคือประเด็นเรื่องฆ่าตัวตายเพราะเขามาตายในที่นาของตัวเอง
นึกออกไหมแล้วคนที่ไปเจอก็เป็นญาติถูกไหมคะเดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรก่อน
ผลชนะสูตรนี่แหละทางนิติวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าผู้ตายตายเพราะอะไร
และน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะสามารถไขปริศนาได้ว่าตกลงแล้วเขาฆ่าตัวตายหรือถูกทำให้ตายกันแน่